แต่ว่าชื่อชวนกันไปถางย่ามันอยู่ริมสะน้ำในสวนลำไย
ปรากฏว่าคุณยายลื่นแล้วพลัดตกลงไป

ตาเองอายุมากว่ายน้ำก็ไม่เป็น
ฉะนั้นยิ่งอายุมากยิ่งแรงไม่ค่อยมี
สุดท้ายเสียชีวิตทั้งคู่เลยค่ะแล้วนี่คือนาทีตอน
เจ้าหน้าที่ของสยามรวมใจปู่อินของจุดอำเภอเชียงคำพยายามไปค้นหาร่างของสองตายายบริเวณสระน้ำบ้านบ่อน้อย

ใช้เวลาไม่นานสุดท้ายพบศพของทั้งคู่
ค่ะ คุณตาเนี่ยชื่อในก่ำพรศิระอายุ แปดสิบแปด ปีแล้ว
คุณยายชื่อนางถมพรศิระอายุ แปดสิบสาม ปี

เจ้าหน้าที่นำร่างขึ้นมาค่ะ
แล้วก็ต้องให้แพทย์นิติเวชชันสูตรพลิกศพนะคะ
ก่อนนำร่างส่งต่อให้ญาตินำไปบำเพ็ญกุศล

ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเห็นสองตายามาถางย่าอยู่บริเวณนี้นี่แหละ
เห็นจังหวะว่ายายลื่นถลายตกลงไป

สุดท้ายเนี่ยกลายเป็นว่าช่วยกันไม่ไหว
เพราะเอาจริงทั้งตาแล้วยายก็อายุมาก

ไม่ได้มีร่องรอยของการต่อสู้แต่อย่างใด
ก็ต้องให้ญาตินำศพไปบำเพ็ญกุศลต่อไป